พาไปดูพิพิธภัณฑสถานต้นยางใหญ่อายุกว่าสองร้อยปี
ใหญ่ขนาดไหนตามไปดูใกล้เลย
นี่ค่ะยิ่งใหญ่นะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคุณผู้ชม
หน้าที่ว่าการอำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคามเขาไปพบขอนไม้ยางขนาดใหญ่
ตั้งเด่นเป็นสง่าชาวบ้านเนี่ยบริจาคต้นยางใหญ่ที่ยืนต้นตายสามต้นนะ
นำมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑสถานของอำเภอยางศรีสุราเอ่อยางศรีสุราชนะคะนี่เห็นไหม โอ้
อันนี้นะที่บอกเนี่ยเป็นต้นยางที่ยืนต้นตายนะ ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าต้นยางใหญ่เนี่ยจะมีเทวดาสิงสถิตอยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ใหญ่มาก
เขาก็จะมากราบไหว้กันในปัจจุบันนี้นะคะต้นยางใหญ่ในพื้นที่ของอำเภอยางศรีสุราชเริ่มที่จะลดน้อยลงเรื่อยๆแล้ว
ทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เลยมีการนำเอายางใหญ่ที่ยืนต้นตายทั้งสามต้นมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ ท่อนที่อยู่ตรงกลางศาลาเนี่ย
ท่อนกลางเนี่ยนะ ขนาดความยาว เก้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางหูใหญ่มาก โอ้โห
สองจุดเก้าห้า เมตร ส่วนเสาทั้งสี่ต้นนะคุณเสาเนี่ยนะสี่ต้นเนี่ยนะยาว ห้าจุดหก เมตร
เส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสอง เมตร ยาวใหญ่ มาก ใหญ่จริงๆคุณดูจาก ภาพเนี่ยในในทีวียังดูใหญ่เลยอะ อืม เนาะ เนาะ
ใช่คุณภัยทูลเกรดแก้วเกลี้ยงในอำเภอศรีสุ ราชนะคะ ก็บอกว่าต้นยาง เนี่ยถือว่า เออเป็นเขาเรียกว่าเป็น ที่มาของ อำเภอ เลยยางศรีสุราษฎร์แล้วก็ กำลังจะยืนต้นตาย นะครับ ทางอำเภอ ยางศรีสุรา
เพราะว่าในอำเภอก็คือชื่ออำเภอยางศรีสุราชอยู่แล้วใช่ไหมสมัยก่อนที่แห่งนี้มีต้นยางต้นใหญ่อายุหลายร้อยปีเป็นจำนวนมาก
พอเอามาบวกกับชื่อของเจ้าเมืองคนแรกก็คือเจ้าเมืองศรีสุราชก็เลยเป็นที่มาของชื่ออำเภอยางศรีสุราษฎร์ค่ะ อ๋อ
นี่นายอำเภอท่านก็มีการเชิญชวนนะชาวบ้านเอ่ยลูกหลานเอ่ยช่วยกันอนุรักษ์ต้นยางหน่อยเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอยางศรีสุราษฎร์แห่งนี้
ในพิพิธภัณฑ์ก็ช่วยกันอนุรักษ์แล้วกัน ครับ